ตั้งแต่ปีใหม่ที่ผ่านมาสำหรับคุณวุ้นเส้นนะคะ
แล้วก็ไฮโซไนหรือว่าปะไนพรประพานั่นเองค่ะ
ชายหนุ่มคนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นทายาทรุ่นที่ สาม ของสยามกลการนะคุณผู้ชม
มีพี่ชายชื่อคุณพกนะคะซึ่งคุณพกจีบคุณอ้ำพัชราภาอยู่

ใช่ปั๊วมากมาเรื่องที่วุ้นเส้นแล้วก็คุณปนัยก่อนนะคะทั้งคู่ก็
เอาจริงหลังจากที่คุณวุ้นเส้นเนี่ยหย่าคุณชาคริสก็เป็นคุณปานัยนี่แหละมาจีบนะคะ
ก็สองปีกว่าค่ะท้ายที่สุดแล้วปีใหม่ที่ผ่านมาลงรูปคู่
พิชชี่มากดไลค์ ใช่เป็นรูปแบบว่ารอยปาก happy มากหลายคนเลย
เปิดตัวหรือเปล่าแล้วตกลงใช้สเตตัสว่าเป็นแฟนได้หรือยัง
รวมไปถึงแอบถามถึงคู่ของพี่ชายของคุณนายนะคุณพกกับคุณอ้ำพัชราภา
นะวุ้นเส้นค่ะไปฟังเลยค่ะตั้งแต่เรื่องลงรูปแล้วนะคะ
คือมันไม่ได้ตั้งใจอะไรมากค่ะคือจริงมันก็เป็นปีใหม่
ใจเย็นค่ะคือวุ้นตกใจกับหลายคอมเมนต
ยังไม่ได้มีอะไรเรื่องใหญ่อะไรค่ะก็อาจจะแบบ

คุณกลัวคำนี้มากเลยคำว่าทางการเนี่ย
คือวุ้นไม่กล้าพูดอะไรมากเหมือนเดิมแหละเพราะว่ามันก็ไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไง
ไม่กล้าพูดถึงพี่ชายเลยค่ะ ก็ก็ดีค่ะถ้าเกิดถ้าเกิดเขาดีก็ดีดีใจ
วุ้นไม่รู้ว่าวุ้นพูดได้ไหม
เคยเจอเคยเจออยู่แล้วค่ะเพราะว่าเพราะว่าจริงพกก็เป็นคนที่แบบแก๊งที่รู้จักกันมานาน
บางทีแบบไปข้างนอกก็เจอเจอพี่เขาบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
พี่อ้ำเขาก็น่ารักอยู่แล้ว
แจ๊คอะไรยังไงคู่นี้เขาไปพบไปเจอกันได้ยังไงคะ
คือในเขาก็มาจีบคุณวุ้นนี่แหละอยู่ในแวดวงไฮโซนะคะ
ส่วนคุณพกที่พูดเนี่ยคือปะไนเนี่ยแฟนวุ้นเส้นอายุน้อยกว่าวุ้นเส้น
วุ้นเส้นอายุเท่าคุณพกประมาณสามห้า
เส้นกับคุณพกเนี่ยเป็นเพื่อนกันก่อนถูกไหม
แล้วก็มาน้องชายเพื่อนมาจีบประมาณนี้แต่ว่าคุณอ้ำพัชรภาสี่สิบ

อย่าไล่ระดับสิเดี๋ยวรู้ว่าแม่โตสุด
ไม่แต่เขายังหน้าปั๊วอยู่นะคะ
รอดูกันนะคะว่าจะแบบว่ามีภาพกุ๊ก เปิดตัว
ไปเลยสองคู่รวดดับเบิ้ลเดทไปเลยจ้านะคะ